เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม้ของไทยทุกคนนั้นตั้งใจเข้ามาทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะนะคะ
แล้วก็แม้จะรู้ว่างานนี้มันค่อนข้างเหนื่อย
แล้วก็ค่อนข้างยากลำบากในการที่จะต้องพิทักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของไทยเอาไว้

เขามีเหตุผลอะไรเป็นการเติมกำลังใจให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ
ไปติดตามได้ในวีรบุรุษพิทักษ์ไพรตอนที่สี่กับคุณพัชรพลลั่นทมเหลืองค่ะ
ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยลดน้อยลงทุกปี
แสดงว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ต้องทำหน้าที่

เพื่อไม่ให้ปริมาณการสูญเสียทรัพยากรอันมีค่าเพิ่มสูงขึ้น
ถึงแม้พวกเขาจะบาดเจ็บเหนื่อยล้าเพียงใด
แต่ก็ไม่เคยท้อใจกับหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย

อุทิศตนเพื่อรักษาป่าไม้ไทยของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า

ทุกหยาดเหงื่อที่เสียไปได้มาซึ่งป่าที่อุดมสมบูรณ์

หรือแม้แต่จะลาออกจากการเป็นผู้พิทักษ์แห่งพงภัย

ถ้าเราแพ้ตรงนี้เราท้อตรงนี้ปุ๊บ
สิ่งที่เราเสียสละมานั้นมัน มันไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้

ความเสียสละของพวกเราไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
แม้กระทั่งชีวิตแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวแม้กระทั่งเรื่องครอบครัว

เกิดมาเพื่อดูแลทรัพยากร
ก็ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วจะตัดไม้ไว้เยอะหรือเปล่า

แต่เราก็คิดว่าทุกคนที่มาทำงานที่นี่ ทำได้ใจจริงๆ
การที่เราคิดว่าเรามาเรามีใจรักในการดูแลทรัพยากรแล้วเนี่ย

โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยคิดอะไรว่าจะต้องได้อะไร
แต่ความคิดที่ได้อะไรคือต้องการให้เขาคงอยู่ได้
ก็คือทรัพยากรป่าไม้ทรัพยากรสัตว์ป่าคงอยู่ คู่ประเทศไทย
จากพื้นที่ป่าอันกว้างใหญ่ประกอบกับกำลังเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า

โดยผ่านแบบทดสอบการฝึกที่เข้มงวด
เพื่อคัดเลือกผู้ที่มีความพร้อมเข้ามาทำหน้าที่พิทักษ์ป่า
คาดหวังไว้ว่าจะต้องผ่านการทดสอบ

ในการรักษาลมหายใจของคนไทย
ไพโรธเทพาก็เป็นอีกคนหนึ่ง
ที่ยอมทิ้งเงินเดือนกว่า สี่หมื่น บาท
เพื่อมาทำตามความฝันที่เคยคิดไว้
ว่าวันหนึ่งอยากเป็นคนดูแลผืนป่า
จริงๆแล้วเรามีความตั้งใจมานานแล้วครับ
แต่นี่ผมหาโอกาสยังไม่เจอ
อันนี้ผมพอดีผมมีโอกาสได้ดูทีวี
ก็เลยมีโอกาส
ถือว่ามันเป็นทางที่เราชอบด้วย

แต่อันนี้ในเมื่อเรามีใจรักแล้วนะครับ
จากเหตุการณ์ปะทะกับกลุ่มผู้กระทำความผิดในวันนั้น
ไม่ได้ทำให้เป้าหมายของการทำหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่า
ของพิทักษ์ฟองลมลดน้อยลงไป
กลับเป็นแรงผลักดันให้เขาลุกขึ้นสู้
ปณิธานที่ได้ตั้งใจเอาไว้

ภูมิใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ของการดูแลรักษาผืนป่า ของบ้านเรา

ที่ท่านทรงตรัสไว้ว่า

พระราชาทรงทรงเป็นน้ำ
พระราชินีทรงเป็นปลาครับปลา
ที่ถวายความจงรักภักดีต่อนาง

ถึงแม้จะยากลำบากในการทำงานเพียงใด
แต่ก็ภูมิใจในอาชีพนี้

แต่ว่าวันนี้ในระดับล่างที่สุดเนี่ย

แม้การเสียสละจะไม่ได้อะไรนอกจากป้ายจารึก
แต่ทุกคนยังเชื่อมั่นว่า
พวกเขาได้ทำหน้าที่ปกป้องทรัพยากรของประเทศ

ที่ไม่สามารถวัดหรือทดแทนได้ด้วยเงินหรือสิ่งอื่นใด
พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป